คุณผู้ชมคะเชื่อว่าหลายคนต้องสงสัยเหมือนกันว่า
ทำไมอาหารเครื่องดื่มที่สนามบิน

เออคือมันแพงขึ้นนิดหน่อยก็ไม่เท่าไห
นี่มันแพงโอ้โหแพงเยอะมากเนี่ยค่ะเดี๋ยวอาจจะต้องรอฟังวันพรุ่งนี้ค่ะ
เพราะว่าทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม
จะมีการหารือกันเพื่อแก้ปัญหาในเรื่องนี้นะคะ
อธิบดีกรมท่าอากาศยานก็สั่ง ยี่สิบแปด สนามบินในสังกัด

นายดรุณแสงฉายอธิบดีกรมท่าอากาศยานบอกว่า
ลงพื้นที่ตรวจสอบราคาอาหารราคาน้ำดื่ม
ตามร้านค้าต่างภายในอาคารผู้โดยสารท่ากาศยานอุดรธานี

พบว่าราคาไม่ได้สูงเกินจากปกติมากนัก
น้ำดื่มขายขวดละสิบบาท
อาหารเริ่มต้น สามสิบห้า บาท
นี่นี่คือที่อุดรธานีนะคะ
แต่อธิบดีกรมท่ากาศยานยืนยันว่า
คือไม่ได้นิ่งนอนใจนะคะเกี่ยวกับปัญหาเรื่องนี้เนี่ย
เพราะว่าคนร้องเรียนเข้าไปเยอะจริง
ก็สั่งการให้ผู้มนุยการท่ากาศยาน
สังกัดกรมท่าอากาศยานทั้ง ยี่สิบแปด แห่งลงพื้นที่ค่ะ
ควบคุมราคาสินค้าราคาอาหารราคาน้ำดื่ม
ร้านค้าในสนามบินต้องกำหนดราคาสินค้า
ไม่เกินร้อยละสิบถึงร้อยละสิบห้าของราคาในเมือง
แล้วก็ติดป้ายบอกด้วยว่าอะไรราคาเท่าไหร่ยังไง
ผู้โดยสารจะได้รู้ข้อมูลก่อนซื้อ

รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาจะหารือ
ร่วมกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมเกี่ยวกับเรื่องนี้
ค่ะ กรรมการผู้อำนวยการใหญ่บริษัทท่าอากาศยานไทยหรือทอทนายนิตินัยสิริสมรรถการ
ออกข่าวประชาสัมพันธ์ชี้แจงแบบนี้นะคะว่า
ยังไม่มีการตรวจเจอว่าบริษัทเอกชนที่ชนะการประมูลเรียกเก็บเงินเพิ่ม
จากผู้ประกอบการรายย่อยเป็นค่าสิทธิ์ในการประกอบกิจการเพิ่มตั้งแต่ ยี่สิบห้าถึงหนึ่งร้อย ล้านบาท
แล้วก็บอกว่าร้านอาหารและเครื่องดื่มที่ขายในสนามบินสุวรรณภูมิ
และดอนเมืองมันมีหลายอย่างหลายประเภทก็เป็นทางเลือกให้กับผู้ใช้บริการ
น้ำดื่มราคาไม่เกินสิบบาทก็มีเนี่ยเขายืนยันแบบนี้นะคะ
ก็ให้ผู้โดยสารเลือกเอาแบบแพงก็มีแบบถูกก็มีลักษณะแบบนี้ค่ะ
น้ำดื่มฟรีก็มีนะนะคะ
นายไพรินชูโชธาวรรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมบอกว่า
ก็ได้ให้ทอทแก้ไขเรื่องนี้นะคะก็จะต้องเร่งประชาสัมพันธ์หน่อย
ว่าร้านอาหารที่ขายอาหารถูกน้ำดื่มถูกมันมีอยู่ตรงไหนยังไงร้านอะไรบ้าง
แล้วก็แต่งตั้งคณะอนุกรรมการควบคุมและกำกับการขายอาหารและเครื่องดื่มขึ้นมา
เพื่อตรวจสอบการขายให้เป็นตามเงื่อนไขของสัญญานะคะ
ทีนี้คุณผู้ชมก็ส่งข้อความมาบอกกันได้นะว่า
สนามบินไหนไปเจอราคาอาหารราคาน้ำดื่มที่มันแพงมาก
ส่งมาบอกกันหน่อยเพราะเขาบอกว่าฟรีก็มีน้ำไม่เกินสิบบาทก็มี
อยู่ที่คนใช้บริการจะไปเลือกซื้อ
ก็มีท่านผู้ชมส่งไลน์เข้ามาเมื่อสักครู่นี้

คืออยู่จุดไหนมีถูกจริงมีฟรีจริง
อาจจะแพงนิดเดียวไม่ได้แพงกว่าราคาข้างนอกเยอะ
แต่มันอยู่โอ้โหอยู่ไหนก็ไม่รู้อะ

ไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามีไงต้องประชาสัมพันธ์บอกหน่อย

สุวรรณภูมิอย่างนี้โอ้โหเดินไปซื้อ
ไม่รู้ จะกลับมา ขึ้นเครื่องทันหรือเปล่าอย่างเงี้ยขึ้นเครื่องไม่ทัน
แต่ไอ้ที่อยู่ใกล้นี่ก็โอ้โหแพงมหาโหดเลย ใช่
กินไม่ลงเลยแล้วเดี๋ยวนี้สนามบินเนี่ย
คนเดินทางเนี่ยไม่ใช่ว่ามีแต่ร่ำร่ำรวยไปยุโรปไปไกล
คนต้องกินให้อิ่มก่อน เขาก็ไม่ได้มีอะไรให้ไง

ไปเจออย่างนี้มันก็ซื้อกินไม่ได้